พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความแซ่บซีดสุดใจของพี่เจี๊ยบโสภิตภา
บอกเลยนะคะ สี่สิบ ใกล้จะไปแล้วนะคะ แต่ความสวยนี่คือ number one ค่ะ
แผ่นหลังนะคะแบบว่าประกาศเลยนะคะว่า สี่สิบ ก็ยังแจ๋วอยู่ได้นะคะ
งานนี้พี่เจี๊ยบบอกเลยนะคะว่าจัดเต็มมาเพื่อพี่ติ๊ก
แถมงานนี้นะคะเห็นบอกว่าจะได้เห็นผลงานการแสดงของพี่เจี๊ยบเพิ่มขึ้นด้วยจ้า
พี่เจี๊ยบค่ะขอดูชุดก่อนวันนี้
นี่ นี่ อันนี้ขอลูกชายกับคุณพ่อ
ไม่ใช่ก็คือถ้าสมมุติเขาดูข่าวข้างหน้ามันก็เรียบร้อยดีค่ะ
แต่ว่านี่มันก็นิดนึงนิดนึง

โอ้โหก็จริงต้องบอกว่าอย่างช่วงเล่นกุมภาพันธ์เสร็จเนี่ย

แล้วก็จริงต้องบอกว่า ยี่สิบ ปีที่ไม่ได้กลับมาคู่กัน

รอติดตามนะคะอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม
ใครที่คิดถึงลีลาการเต้นระบำขอพรต่อหน้าองค์พระพิคเนตของพี่เจี๊ยบนี่ไง

เคยขอตอนนั้นละครเรื่องที่ยูโรธิสาเล่นนี่แหละปัง

ใช่นะคะงานนี้เจ้าตัวบอกว่าเตรียมชวนคุณนุ่นวรนุษย์เพื่อนซีเนี่ยค่ะ
รุ่นน้องมารำแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะมีโปรเจกต์ใหม่
ลำต่อหน้าองค์พระพิคเนธด้วยนะคะ

จริงมันจะปังขนาดไหนไปฟังหน่อยค่ะ
ตอนที่จบละครเข็มซ่อนปลายก็คือเจี๊ยบไปเต้นอีกรอบนึงด้วย
มีไปเต้นด้วยค่ะ ไปขอบคุณท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะต้องหันหลังเนอะ แล้วจะมีโอกาสอีกไหมคะอีกสักครั้งไปกับคุณนุ่น
จริงก็คือเราก็ซ้อมกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าซ้อมกันอยู่ค่ะ
ค่ะแสดงว่าโอกาสหน้า เออนะคะ